นี่เมื่อวานเล่าข่าวไปกรณีที่เหมือนกับมีวัยรุ่นสองคนผู้ชาย
พี่เบิร์ตเล่าใช่ไหมที่คนนึงยิงปืน

คนหนึ่งถ่ายคลิปเดี๋ยวลองให้ดูหน่อยคุณผู้ชม
อันนี้คุณผู้ชมจำได้ไหมเมื่อวานเรายังเล่าไปว่า
นี่พ่อแม่น้องเดือดร้อนนะถ้าเกิดว่าน้องทำแบบนี้
ล่าสุดคุณผู้ชมจับได้แล้วทั้งสองคนนะ
แล้วตอนที่จับตัวได้นะโอ๊ยไปดูตรงสาลาตรงโต๊ะหินริมทาง
ปรากฏว่าเจอพวกบ้องกัญชาน้องสูบกัญชาไปด้วย

ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าทำไปด้วยความคึกขนองนะ
คลิปนี้เนี่ยอันนี้พื้นที่ตรงที่ลงไปตรวจสอบนะคะ อ่า
เล่าให้ฟังก่อนคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้ค่ะ
ทางเพจสายใหม่ต้องรอดเขาบอกว่ามันเกิดขึ้นกลางดึกเมื่อวันเสาร์
ที่ผ่านมาตรงปากซอยพหนโยธิน ห้าสิบสี่ทับหนึ่ง
แล้วตอนแรกที่เขาแจ้งมาคือบอกว่าเป็นพื้นที่ของสนบางเขนใช่ไหม

แต่พอตรวจสอบดูแล้วไม่ใช่บางเขนค่ะของสายไหมนี่แหละ
ทีนี้พอรู้ว่าเป็นพื้นที่ของสนสายไหมเอาทีมข่าวก็เลยไปกับเพจสายไหมต้องรอด
ไปกับตำรวจสนสายไหมค่ะไปตรวจสอบดูในซอยพหลโยธินห้าสิบสี่ทับหนึ่งตรงนี้
อยู่ใกล้กันเลยจุดกับที่น้องมายิงปืนเนี่ย

เป็นบ้องไม้ไผ่อะ เออเนี่ย
มีม้านั่งอยู่อะค่ะมีตะกร้าใส่บ้องกัญชามีเขียงมีมีดมีอุปกรณ์แขวนอยู่
แล้วนี่ถามชาวบ้านพอเอาคลิปให้ชาวบ้านดู
ชาวบ้านว่าอ๋อนี่มันโชคกับฟุ๊กนี่นะอยู่แถวนี้นั่นแหละ
ชาวบ้านเขาอ๋อเลยแค่เห็นมุมเนี่ยมุมท็อปมุมบนเนี่ย

ใช่ตำรวจก็เลยตามไปค่ะ
ไปเพื่อที่จะคุมตัวโชคกับฟุ๊ก
เดี๋ยวให้ดูหน่อยไหมจังหวะที่ตำรวจไปจับกลุ่มตัวค่ะ
นี่ไงคือตอนนั้นเนี่ยก็พูดอะไรไม่ออกนะคะ
นักข่าวพยายามถามยิงทำไมยิงไปที่ใคร
ทีนี้ตำรวจก็เลยพาโชคกับฟุ๊กไปเอาปืนของกลาง
ปรากฏว่าพอไปดูมันไม่ใช่ปืนคุณผู้ชมมันเป็นท่อเหมือนกับท่อเหล็ก

นี่ค่ะเห็นไหมลักษณะมันคล้ายปืนแต่มันไม่ใช่นะ
แล้วก็ใช้เขาใช้ประทัดลูกบอลเอามาเป็นลูกปืน
คือเหมือนก็จุดให้ดังให้มันมีสะเด็ดไฟพุ่งออกมา
เหมือนกับยิงปืนนะคะทำคอนเทนต์ล้วน
ยังไม่ทันจะโพสต์เลยถ่ายคลิปเอาไว้ก่อนก็โดนจับนะคะ
ถามจริงสองคนนี้เมื่อวานเดากันว่าสักสิบห้าอายุเท่าไหร่
พี่เบิร์ตอีกคนนึงสิบหกอีกคนนึงสิบเจ็ด
คนที่ถ่ายคลิปอะ สิบเจ็ดคนที่ยิงอะ เออสิบหกชื่อว่าโชคสิบหกนะฟุกสิบเจ็ด สิบหก
ก็เนี่ยทำไปเพราะคึกขนองแล้วก็สูบกัญชา
ซึ่งตำรวจก็ตั้งข้อหาก่อความเดือดร้อนรำคาญ
เรื่องเสพกัญชาคุณผู้ชมอย่าลืมนะคือเสพได้แต่ต้องอยู่ในบ้านไง
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้คือไปเสพอยู่ข้างทางอยู่โต๊ะม้าหิน
ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นจริงก็ผิดเหมือนกัน
แล้วเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบด้วยว่ากัญชาพวกนี้ไปเอามาจากไหน
มันอาจจะผิดเรื่องของการขายกัญชาให้กับเยาวชน

เดี๋ยวตำรวจก็ต้องกวดขันเรื่องนี้มากขึ้นด้วย
นะคะ ใช่ อืม โอ้โชคยิงฟลุกถ่ายนะอายุ สิบหก สิบเจ็ด เท่านั้นเอง